นัดที่สองก็เก็บชัยชนะได้ชนะสองเกมรวดแล้วนะคะวันนี้ค่ะก็ลงแข่งขัน
เกมนี้สองเซตแรกชนะไปได้ก่อน ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า
แต่เซตที่สามเสียสมาธิสุดท้ายแพ้ไป สิบเก้าต่อยี่สิบห้า
แต่อย่างไรก็ตามเซตที่สี่ก็มาเล่นปิดท้ายนะคะ
ชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ก็ชนะไป สามต่อหนึ่ง เซต เก็บชัยชนะ สอง นัดติดต่อกันค่ะ
ซึ่งวันพรุ่งนี้นะคะทีมนครราชสีมา วีซี ค่ะก็มีคิวที่จะพบกับทีมลังกาไลออนนะคะ
จากศรีลังกาถ่ายทอดสดผ่านทาง เฟซบุ๊ก ไทยรัฐทีวีตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ